กลับมาในช่วงนี้ยังสนุกกันอยู่เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องใบตอง
เต้นคลายร้อน ช่วงที่ผ่านมาเห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกเรา ที่นู่นที่นี่
อากาศร้อนมากหลายคนเลยอยากจะถามคุณผู้ชมว่ามีวิธีคลายร้อนกันยังไงบ้าง
ก็ส่งมาบอกเราได้ ใช่ดิฉันบอกเลยทาแป้งเย็นตะกี้โรยจักรแล้อะไรทาหมดเลย
เผยกันตรงนี้เลย ทุกคนทำจริงแหละอยู่ที่ว่าจะบอกหรือเปล่า
ใช่ไหมแล้วมันดีขึ้นไหม มันดีคุณดมสิไม่เชื่อ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มีมีผมก็ต้องดื่มน้ำเยอะ คุณมีวิธีคลายร้อนยังไง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ต้องอยู่ติดกับน้ำแข็งเลยต้องบอกว่าอย่างนั้น
เพราะช่วงนี้อากาศร้อนจริงดื่มน้ำเย็น

โอ้โหชื่นใจจะบ้าเหรอ ไม่ต้องมาถูดื่มเอา
โอเคงั้นใครมีวิธีคลายร้อนแบบไหนก็ส่งมาบอกเรากันได้นะคะ
อยากได้วิธีสนุกฮาด้วยเหมือนกันนะ
แต่ว่าในช่วงนี้มาติดตามสีสันงานบวชนาคกันก่อน
ปกติคุณบอกว่าเขามีความเชื่อใช่ไหมว่าถ้าใครเป็นคนแห่นาคเข้าโบสถ์
เป็นบุญใหญ่จะเป็นบุญใหญ่นาคเนี่ยห้ามเอาขาเหยียบพื้น
ถูกต้องครับ แต่คราวนี้หลายคนเหลือเกิน แบกไม่ไหว ทำไม
พยายามแล้ว เพราะว่านาคเนี่ยมีน้ำหนักทะลุไปแล้วหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เวียนกันมาสี่คนก็แบกไม่ไหวสรุปแล้วนาคเดินค่ะ
แบบนี้นะคะใครได้รำแบบนี้จะได้บุญแล้วก็ได้เป็นนางฟ้า

นี่เป็นงานบวชของนายประพันธ์ยอดทองอายุยี่สิบสี่ปี
ที่บ้านภัยพระยักษ์ตำบลเทพเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านร่วมขบวนแห่ด้วยรถยนต์เนี่ย
เหยียดจากบ้านมุ่งหน้าวัดศรีมาวนารามตำบลตาตุม
โดยมีรถบรรทุกเครื่องเสียงเปิดเพลงสร้างความคลื้นเคลงให้กับผู้ร่วมขบวนแห่
เต้นรำบนรถอย่างสนุกสนานตลอดทางแบบที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ

ต้องมีการแห่นาครอบโบสถ์สามรอบตามประเพณีที่ถือปฏิบัติก็คือ
เท้านาคต้องมาเหยียบพื้นดินเหมือนคนทั่วไป

ต้องงานนี้ค่ะงานเข้ากันเลย
เพราะว่านาคมีน้ำหนักมากถึง๑๐๕กิโลกรัม

ดูนะมีการวอร์มร่างกายก่อนด้วยนะคะ

ผมเห็นแล้วนึกถึงแข่งยกน้ำหนัก

นี่ยังคลีนคลีนยังไม่ขึ้นเลยจะเจอ
กำลังใจเพียบแต่ว่าเขาซุดไปแล้ว

เหลือกกันไปคนที่สามและคนที่สี่มาดูค่ะ

นาคยังยิ้มได้ คนที่สี่ค่ะ โอ้ยคนที่สี่น่าสงสารด้วย

โอ้โห ไม่ไหวสรุปแล้วสี่คนก็มีสภาพไม่ต่างกันเลย
สุดท้ายยกทงขาวแบกกันไม่รอด
ก็คือสรุปแล้วต้องปล่อยนาคแบกน้ำหนักตัวเองเดินวนรอบโบสถ์ค่ะ

หลังจากนาคเดินวนรอบครบสามรอบแล้วนะคะ
ก็มีการโปรยทานให้กับผู้ที่ร่วมงานมาแย่งกันอย่างสนุกสนาน
และพิเศษก็คือ ให้รีบเปิดดูถ้าเกิดใครได้ไป
รีบเปิดดูว่าภายในมีระบุรางวัลพิเศษเอาไว้ด้วย
ถ้ามีใครได้ก็รีบไปรับเงินจากเจ้าภาพเพิ่มเติมได้ทันที
นี่ก็เป็นสีสันงานบวชนะคะ
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใครเอาไปทำได้เลยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ
โอ้ถ้าเป็นดิฉันตอนเด็กๆนี่กระโปรง แต่ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่
ร่มคุณโปรยทานโอ้ใช่ไหม

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันบ้าง
เป็นเรื่องราวของการหารายได้เสริม
เรื่องราวของการเลี้ยงจิ้งหลีดขาย
ไม่ใช่ปั่นจิ้งหลีด ไม่ใช่ปั่นจิ้งหลีดเขาเลี้ยงจิ้งหรีด
แมลงไงนั่นแหละโอ้โหเขาบอกว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ขายออกไปต่างประเทศไปไกลถึงยุโรปเลยนะ

ใช่แล้วเป็นจิ้งหลีดออร์แกนิคเงินแสนซะด้วย

ไม่ใช่คนละจิ้งหลีดอันนั้นเขาเป็นนักร้อง

แต่นี่ก็เป็นจิ้งหรีดเงินแสนโอ้โหเขาบอกว่าสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมคุณผู้ชมครับ

ที่นี่คือฟาร์มจิ้งหรีดชุติการนะครับในตำบลศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
แห่งนี้ครับเป็นของนางสาวชุติการเจื้อแจ้วอายุสามสิบแปดปีซึ่งเป็นเจ้าของนะครับ

ซึ่งคุณชุติการครับเขาเล่าว่าตัวเองจบ การศึกษาระดับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับปัจจุบันเนี่ยทำงานตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานปลัดเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัย
เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็เห็นเพื่อนบ้านเขาเลี้ยงจิ้งหรีดขายกับแม่ค้าขายแมลงทอด
ประกอบกับเห็นว่ามีร้านขายแมลงทอดจำนวนมากไง
ไอเดียครับปรึกษากับคุณแฟนแล้วก็ทดลองเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริม
โดยต่อเติมด้านหลังและด้านหลังบ้านนะครับเป็นโรงเรือนแล้วก็มีรังขนาด
คูณสามเมตรทำจากกระเบื้องแผ่นเรียบจำนวนกว่าสี่สิบใบนะ
ภายในรังแต่ละใบเนี่ยก็บรรจุรังไข่กระดาษไว้เกือบเต็มพื้นที่
มีจิ้งหลีดขาวนี่แหละขนาดต่างถูกเลี้ยงเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
เขาบอกว่าแม่สองคุณชุติการเนี่ยนะ มีความพยายามมาก
เพราะว่าในช่วงแรกนะทั้งคู่เขาเผยว่าไม่มีความรู้ในการเลี้ยงเลย
ประสบปัญหานะครับขาดทุนไปหลายหมื่นแต่ว่าไม่ย่อท้อครับคุณผู้ชมครับ
ก็เริ่มศึกษาวิธีการเลี้ยงอย่างจริงจังจึงทำให้รู้วงจรชีวิตของจิ้งหรีดว่าเป็นอย่างไร
ดูแลเป็นอย่างดีในการที่จะเลี้ยงให้เติบโตขึ้นมา
ปรากฏว่ามียอดสั่งซื้อนะครับเข้ามาจากหลายจังหวัด
รวมถึงแม่ค้าในจังหวัดสุโขทัยก็รู้ข่าว
มาติดต่อขอซื้อไปขายทอดเนี่ยจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
แล้วก็เมื่อต้นปีที่แล้วครับมีคนมาติดต่อขอซื้อจิ้งหรีด
เพื่อส่งออกไปต่างประเทศทั้งสหรัฐอเมริกา
เกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษโอ้โหไปไกลหลายที่เลยนะ
แต่ละประเทศเนี่ยเป็นโอ้โหประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลย

จัดส่งเดือนละประมาณสิบตัน ประมาณ รายได้เดือนละ สองแสน บาท โอ้ โฮ

เลิกอ่านข่าวแล้วไปเลี้ยงจิ้งหลีดดีกว่า
คุณก่อนได้เนี่ยต้องขาดทุนก่อนนะ
อย่าลืมเขาต้องมีความอุตสาหะไงไม่ใช่อยู่แล้วเลี้ยงได้แล้วก็มีรายได้แบบนี้ ด้วย
ตอนนี้นะครับเห็นว่าตลาดของแมลงยังไปได้ดีนะครับ
นั่นคือที่เจ้าของเขาบอกแล้วก็ยังบอกอีกว่า
อยากส่งเสริมให้ผู้ที่สนใจเนี่ยหันมาเลี้ยงกันครับ
เนื่องจากการเลี้ยงเขาบอกว่าไม่ยุ่งยากนะ
โดยพร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์โดยไม่หวง
สามารถศึกษาการเลี้ยงฟาร์มได้ตลอดเวลา

หลายคนสงสัยไอ้จิงหลีดไปทำอะไรได้บ้าง
จิ้งหรีดนะครับไปทำอาหารหลากหลายนะครับ

จากเมนูของจิ้งหรีดทอดยำต่างนานาแล้ว

ถูกต้องถูกต้องเลยเก่งมาก
เขาเรียกว่าคนอีสานเขาก็นิยมจับกระปอมหรือว่าจับกิ้งก่ามาทำเป็นอาหารกัน
และที่สำคัญเมนูนั้นมีชื่อว่าก้อยกระป๋อมค่ะ

ไปดูวิธีการจับกันก่อนดีกว่า
ต้องมาเป็นคู่ด้วยนะไม่ได้นะคนเดียวไม่สนุก
นี่หนุ่มสาวคู่นี้เขาก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ตะเวนไปตามถนนในหมู่บ้านตอกจิกตอนจิกนะคะอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
สายตาของคนนั่งซ้อนท้ายจับจ้องไปที่ต้นไม้ค่ะ
มองหากระป๋อมแบบนี้นะหรือว่ากิ้งก่า

ช่วงหน้าร้อนเนี่ยกระป๋อมเขาชอบขึ้นต้นไม้ไปชูคออยู่
เมื่อเห็นคนมันก็จะนิ่งไม่วิ่งหนีเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นนะ
การจับกระป๋อมนะคะช่วงหน้าแรง
วัยรุ่นทางภาคอีสานเขาจะชื่นชอบกันมาก
เพราะว่าถือว่าเป็นการโชว์ความสามารถโชว์หญิง
โชว์หญิง และนี่หนุ่มก็จะพาสาวเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมา ใช่
เพื่อที่จะโชว์ว่าสามารถจับกระป๋อมได้นะจ๊ะ
ส่วนวิธีการจับกระป๋อมมีเครื่องมือจับ
นั่นก็คือเป็นแบบง่ายหาได้จากพื้นบ้านวัสดุพื้นบ้าน

นั่นก็คือไม้ไผ่แล้วก็เชือก
โดยเอาเชือกไปผูกไว้กับปลายไม้ไผ่ทำเป็นห่วงไว้คล้องกระป๋อม
เมื่อเจอกระป๋อมอยู่บนต้นไม้
ให้ใช้ห่วงคล้องคอแล้วก็ดึงกระตุกเชือกมาแบบสักครู่นี้
แค่นี้กระป๋อมก็จะติดบ่วงออกมาอย่างง่ายดายนะครับ

ทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าแล้วเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ซึ่งนายชายเดชตุ้มมาศอายุ ยี่สิบสอง ปีบอกว่า
ในช่วงหน้าแรงกระป๋อมจะออกมาอยู่ตามต้นไม้
และเป็นช่วงที่ชาวบ้านเนี่ยรวมตัว รวมทั้งตัวเองเนี่ย
ก็จะออกล่ากระป๋อมเพื่อนำไปทำอาหารค่ะ

ล่าไปทำอาหารเพราะว่าบางวัน ได้กระป๋อมมา ครับ

โดยใช้เวลาหาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น
และได้มาถึง ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัวเลยนะ เยอะมาก ครับ
เมนูกระป๋อมที่อร่อยแล้วก็ได้รับความนิยมมาก
นั่นก็คืออะไรก้อยกระป๋อมใส่มะม่วงเปรี้ยวนะ
เขาบอกว่าอร่อยมากแซ่บมากค่ะ
อร่อยจนไม่ยอมขายกระป๋อมที่จับได้นี่แหละ
เพราะว่าจะเก็บไว้ทำก้อย ก้อยกระป๋อม
ใครที่ชื่นชอบก็ลองดูอะไรอาหารอะไรแปลกแบบนี้นะ
ค่ะจริงก็เป็นอาหารพื้นบ้านของภาคอีสานนี่แหละ

แต่ว่าเราอาจจะไม่คุ้นเคยเท่านั้นเอง
จริงเมนูลาบตุ๊กแก่เราก็เคยนำเสนอไปแล้ว

คุณผู้ชมครับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
โอ้โหไปดูวิธีคลายร้อนกันหน่อย
อย่างมนุษย์เราเนี่ยก็อย่างที่คุยกันไป
มีวิธีคลายร้อนแบบทาแป้งดื่มน้ำเย็น
แต่สัตว์เนี่ยสัตว์เลี้ยงเขามีวิธีคลายร้อนยังไงล่ะอย่างน้อยสุนงสุนัขเนี่ยนะขน
ยาวนะ ว่ายน้ำไหมจับลงไปว่ายน้ำไปดูกันหน่อยนะครับว่าเหล่าบรรดาสัตว์เนี่ยเขามีวิธีการในการ ว่ายน้ำ
คลายร้อนยังไงบ้างครับ ร้อนๆอย่างนี้อยากเอาตัวไปแช่อยู่ในน้ำ
ทั้งวันซะจริงๆ ไม่ใช่แค่คนเท่านั้นนะที่ร้อน น้องหมาเขาก็ร้อนเป็น อย่างน้องหมาขนปุกปุยหลายหลากพันที่จังหวัดพิษณุโลก เจ้าของทนเห็นไม่ไหว อยากให้ลูกๆสบาย
เนื้อสบายตัว พากันอุ้มเข้าร้านเสริมสวยสำหรับเจ้าตูบสี่ขา เพื่อแปลงโฉมอาบน้ำแต่งตัวสมัย ด้วยการตัดแต่งขนปุกปุย เปลี่ยนทรงใหม่หรือตัดให้สั้นลงเพื่อ

นายอลงกรอักษรนิติอายุ สี่สิบ ปีเจ้าของร้านบอกว่า
หลังจากที่สภาพอากาศเริ่มร้อนตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมา
ทำให้มีลูกค้าพาน้องหมาตัวโปรด
เข้ามาใช้บริการอาบน้ำตัดแต่งขนกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นสุนัขพันขนปุย
โดยเฉพาะพันธุ์พุดเดิ้ล พันธุ์ชิสุ หรือพันธุ์ปอมเมอเรเนียน
ขั้นตอนแรกทางร้านจะนำน้องหมาวางลงในอ่างอาบน้ำ
และเริ่มใช้ฝักบัวฉีดน้ำไล่สิ่งสกปรกต่างๆตามตัวออก
แล้วใช้แชมพูฟอกขัดถูตามซอกคอ หู นิ้วเท้า
หรือส่วนอื่นๆจนสะอาดหมดจด
จากนั้นจึงอุ้มเข้าห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำ
และใช้ไดร์เป่าขนจนแห้งสนิท
ก่อนจะใช้กันไกลและแบตเตอเลี่ยนตัดซอยตามทรงที่ลูกค้าต้องการ
ส่วนใหญ่เจ้าของน้องหมาที่มาใช้บริการ
นิยมให้ทางร้านตัดซอยไถขนจนสั้นเกลียน

และเพื่อให้เข้ากับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว

มีลูกค้านำน้องหมามาอาบน้ำตัดแต่งขน
วันละ สามสิบถึงสี่สิบ ตัวทีเดียว
จากเดิม สิบถึงยี่สิบ ตัว

ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวน้องหมา
เริ่มตั้งแต่ สองร้อย บาท
ส่วนเจ้าของน้องแมวที่ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพี

ทนเห็นลูกๆร้อนจนลิ้นห้อยไม่ไหว

เพราะคงมีแต่ไอร้อนออกมา
ก็เลยไปซื้อน้ำแข็งหลอดมาใส่กระมังให้น้องแมวเลีย
บางตัวเมื่อเลียน้ำแข็งจนพอใจแล้ว

นอนมันอยู่ข้างกระมังนั่นแหละ ทั้งเอาหัวถูบ้างเอาตัวถูบ้างเย็นดี
บางตัวเลียแล้วไม่เย็นทันใจงับก้อนน้ำแข็งเข้าปากเคี้ยวกรุบกรุบเย็นชื่นใจ
นี่ถ้าน้องแมวพูดได้คงอยากบอกเจ้านายผู้ใจดีว่า
เมียวเมียว ขอบคุณมากค่ะ ที่ทำให้หนูหายร้อน เมียวเมียว รักจุงเบย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
น่ารัก เหมียวเหมียวเห็นแล้วก็อมยิ้ม
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่ต่างที่น่าท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ครับ